มีครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันสามคน
กำลังรอเตียงรอความช่วยเหลืออยู่
บอกว่าคนที่เป็นแม่เนี่ยตอนนี้อาการหนักสุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็เลยติดต่อไปนะฮะเพราะว่าขอความช่วยเหลือมานะครับ
นี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราคุณชมพู่สลันพัฒน์
ก็ติดต่อไปครอบครัวนี้เนี่ยติดโควิดทั้งบ้านสามคนนะฮะ
เขาอยู่ในแคมป์คนงานครับเป็นสังกษีนะฮะแคมป์คนงานสังกษี
ที่แจ้งวัฒนะซอยสามสิบแปดนะครับเพราะว่าทำงานก่อสร้างทั่วไปนะฮะ
คนที่ติดเชื้อคนแรกของครอบครัวคือลูกชายก่อนลูกชายอายุสี่ขวบครับ
คาดว่าไปวิ่งเล่นกับเด็กที่เป็นลูกของเพื่อนนี่แหละนะ
แล้วเย็นวันที่มีอาการเนี่ยก็คือกลับมาบ้านไข้ขึ้นสูงหนาวสั่น
ทีแรกพ่อกับแม่คิดว่าอ๋อสงสัยไปตากฝนมาแต่ทีนี้โอ้โหช่วงนี้โควิด
ก็เลยเอางี้ดีกว่าพาลูกไปตรวจดีกว่าพอไปตรวจพบว่าติดโควิดครับ
ถัดมาพ่อกับแม่ไปตรวจบ้าง เพราะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง ค่ะ
ปรากฏว่าพ่อกับแม่ก็ติด กลายเป็นติดสามคนเลยนะครับทั้งบ้านพ่อแม่ลูก
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสภาพความเป็นอยู่ก็คือแย่ลงเรื่อย
เนื่องจากอยู่ในลักษณะเป็นแคมป์คนงานที่เป็นสังกษีนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ไม่เอื้อต่อการที่จะรักษาอาการป่วยด้วยนี่ลูกชายหนูน้อยคนนี้
หัวนะแต่หนักที่สุดก็คือภรรยาเนี่ยแม่ของลูกชายวัยสี่ขวบเนี่ยอาการหนักที่สุด
ไข้สูงตลอดทั้งวันอาเจียนถ่ายเหลวอ่อนเพลียมาก
ลิ้นไม่ได้รสจมูกไม่ได้กลิ่นแล้วหายใจลำบากนะฮะ
ระดับออกซิเจนก็ต่ำนะครับกลืนน้ำลายยังยากเลยอะ
อย่าว่าแต่กินข้าวก็เลยขอความช่วยเหลือหน่อย
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาพยายามประสานไปหมดแล้วนะ
ประสานไปทุกหน่วยงานเลยนะทั้งในพื้นที่ทั้งในเขต
ทั้งจังหวัดนนทบุรีนะครับตอนนี้ก็ขอความช่วยเหลือมายัง
เพจไทยรัฐนิวโชว์ของเราด้วยนะครับเราก็กำลังพยายามช่วยเหลืออยู่นะครับ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือ หาพวก ฟ้าทลายโจร
ยาแก้ปวดต้มน้ำสมุนไพรมาบรรเทาอาการกันไปก่อน
อยากได้ที่สุดคืออยากได้เตียงครับตอนนี้
คือตอนเย็นวันที่ห้านะครับตอนเย็นวันที่ห้ามันมีฝนปล่อยๆเขาไปวิ่งเล่นกับเพื่อนเขารุ่นเดียวกันนะ ที่แบบเพื่อนลูกลูกเพื่อนข้างบ้านนะครับ เหมือนว่าเขาจะโดนฝนหน่อยนึงอะเขาตกเป็นมาเนี่ยเขา ตัวร้อนครับ เป็นไข้สูง วัดประมาณสามแปดสามเก้าเขาไข้สูง
ตัวร้อน อืมอืม แล้วก็ก็เลย ไปซื้อที่ตรวจมาตรวจนะ
เขาขึ้นสองขีด อืม สองเลยไม่แน่ใจ

ติดต่อไปทางเขตบ้างทางเทศบาลทางอะไรบ้าง
หลายอย่างครับแบบรถทิ้งรถ
หนึ่งหกหกเก้าครับไม่มีใครรับเลยครับผม
ตอนนี้แม่เขาตอนนี้แม่เขาหนักสุดครับ

พอเจ็บหน้าอกปากลิ้นไม่ได้ลดเลยครับตอนนี้

ก็กินยาไทลินอนแก้ปู
ดมต้มสมุนไพรกินไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ ก็จะขอความช่วยเหลืออยากให้เตียงรักษานะครับ อยากได้ยากิน อะไรประมาณเนี้ยครับ อย่างน้อยๆให้แม่เขาได้รักษาคนเดียวก็พอ อืมค่ะ นี่ฮะ สามีบอกขอให้ภรรยาได้ไปก่อนก็ยัง ดีอาการหนักเหลือ เกินเรา อื ม